ส่วนเรื่องการเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับ
ผู้ประกอบการรถโดยสารได้เพิ่มมาตรการเข้ม

โดยย้ำความมั่นใจในการเดินทางกลับภูมิลำเนา

เพื่อสวัสดิภาพของผู้โดยสารทุกคน
ติดตามจากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
ความสูญเสียจากอุบัติเหตุรถทัวร์นำเที่ยวบขสตกเหวลึก
บริเวณถนนทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ดจังหวัดอุตรดิตถ์
ที่เสียชีวิต สิบแปด รายเมื่อปี สองพันห้าร้อย

หันมาเข้มงวดกับความปลอดภัยบนท้องถนน

ยังคงมาตรการความปลอดภัยรถทัวร์อย่างรัฐกลุ่ม
เริ่มจากการเช็คสภาพรถทั้งคัน
ระบบเบรกลมยางไฟหน้าไฟท้ายไฟกระพริบ
ที่พนักงานขับรถจะจับพวงมาลัย

และหากเส้นทางระยะเกินกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร
จะต้องมีพนักงานขับรถสองคน
ผลจากความเข้มงวดส่งผลให้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ของรถบขศและรถร่วมลดลงมากกว่าครึ่ง
เห็นได้จากตัวเลขอุบัติเหตุบนท้องถนนปี สองพันห้า
ในช่วงเวลาเดียวกันเมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันห้า
สะท้อนว่าเป็นมาตรการลดอุบัติเหตุที่มาถูกทาง
ก็จะเห็นว่าเกิดน้อยมากนะครับ
อุบัติเหตุร้ายแรงเนี่ยยังเป็นศูนย์อยู่นะครับ
ก็จะพยายามรักษาเลเวลนี้ไว้
อุบัติเหตุในระดับที่อาจจะเฉียวชน
หรือว่า คนมาเฉียวชนเราเนี่ยมีแต่ว่าน้อยมาก

เหตุผลหนึ่งก็คือในเรื่องของการฝึกอบรม
แล้วก็ทำความเข้าใจในเรื่องความสำคัญของการขับขี่ที่ปลอดภัย
กับในเรื่องที่สองเองเนี่ยระบบเนี่ยถูกมาจับ
ซึ่งจะขับเนี่ยไม่ให้ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ปีนี้บขศได้ร่วมมือกับสถาบันการศึกษา
จัดสร้างหลักสูตรการฝึกอบรมสายอาชีพรถโดยสารสาธารณะ
และจัดทำคู่มือด้านความปลอดภัย
สอนให้แก่พนักงานขับรถของบขศ.
ซึ่งสมปองไกรโสภาพนักงานขับรถบขศ.
เป็นหนึ่งใน ยี่สิบ คนที่ได้เข้าร่วมหลักสูตรนี้เป็นรุ่นแรก
ก่อนที่จะขยายผลไปยังผู้ประกอบการรถร่วมในอนาคต
ผมก็ได้มาเกี่ยวกับดูเกี่ยวกับรถนะครับ

ว่ามันมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนในการปฏิบัติ
ก่อนที่จะนำรถออกจากสถานีไปรับผู้โดยสารหรืออะไรเนี่ยครับ
เวลามีเกิดเหตุง่วงเหงา ง่วง แบบนี้ซึมพวกนี้ครับ
มันจะช่วยในการศึกษาตรงนี้
ได้อยู่ เอ่ อย่างเช่นยกตัวอย่าง
เหมือนกาแฟพวกเครื่องดื่มพวกนี้คือจะไม่สามารถช่วยในการที่ว่าจะ
แก้ง่วงนอนอะไรพวกนี้ได้นะครับ
คือก็ลงมาสูดอากาศ
สูดอากาศบริสุทธิ์ข้างล่างเนี่ยครับ

ที่จัดอบรมเน้นความปลอดภัยให้แก่พนักงานขับรถของบริษัท
โดยในช่วงปีใหม่ได้มีการเพิ่มทีมตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกเดินทางทุกครั้งทุกเส้นทาง
รวมทั้งเพิ่มพนักงานขับรถเป็น สองถึงสาม คนในเส้นทางระยะไกล
เพื่อขานรับนโยบายของรัฐบาล คุมเข้มอุบัติเหตุช่วง เจ็ด วันแห่งความปลอดภัยเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อย

เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวีรายงาน